กับเจ้าตัวป่วนในช่วงของการบินทบาท

อ้าว น้อง
ยัง ยัง พระยังไม่เสร็จเหรอคะ
ยังไอหมาตัวนี้ยังไม่หยุดวนไปวนมาอีก
จมูกเนี่ยหางแทงเข้าไปแล้ว

เอาหางเนี่ยนะไปก่อกวนพี่เขา
เอาจริงคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นเห็นไม่ชัด
ภาพนี้คือไอ้เจ้าหมาตัวนี้มันเดินวนไปวนมา
หมุนไปหมุนมาแล้วหางมันก็ปัดไปปัดมา
นั่นน่ะสิ ไปเข้าจมูกคุณพี่เขา
พูดได้คำเดียวว่าเป็นการรับศิลพรที่
น่ารำคาญมาก รำคาญหางหมาเนี่ย มันหนุยวุ่นวายอยู่นั่นแหละ
เป็นเด็กวัดน้องเป็นเด็กวัด มันเป็นหมาวัดไม่ใช่เด็กวัด
น่ารักดีอะจริงเรามักจะเห็นภาพน่ารัก
ก็คือแบบมีสุนัขเนี่ยเดินตามบินทบาทพระไปรับบาทไปแบบนี้
เหมือนเด็กวัดอะน่ารักดีแต่ว่าป่วนแบบนี้ เข้าจมูกเข้าปากหมด